เหตุมันเกิดเมื่อคืนตอนตีหนึ่งกว่า

ทันทีที่ผมก้าวขาเข้าไป

หูผมทั้งสองข้าง
ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง

เซเว่นสวัสดีค่ะ
อุตส่าห์ฟังตั้งนานนี่เป็นเซเว่นเหรอ

พี่รับหนมจีบซาลาเปาป่ะ
ไหมคะ บ้า

นี่เล่นกะเอาละครเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ไม่ใช่นะ

เรือเป็ดอะเรือเป็ดที่ถีบกลางน้ำอะ
ที่อยู่เขาดินใช่ไหม เอาแล้วทำไมไปเมาที่นั่นอะ ไปปั่นเรือเป็ดพาแฟนไปเที่ยวกลางน้ำ เออแล้วลืมไปไงเราคนเมาเรือ อ๋อไปดินเนอร์กันแล้วเหรอ

ตอนเมาเรือเป็ดครับ นี่เมาเรือเป็ดสภาพมันเป็นแบบนี้เลยเหรอ โอ้แสดงว่าถีบหนักกระเด

ยังเลยแต่ว่ากับแก้มนี่ต้องเอาถูกๆหน่อยนะ
เหรอ เพราะตอนที่ผมโดดว่ายน้ำข้ามมาเนี่ย ตังผม
แค่นี้เอง ตัง อะไรอะ
ตังเปียกเลยตังเปียกไอ้บ้า

ขอบคุณ นะ ไม่แพงเลยนะ เอาเอา เอา อย่างนี้ได้ ไหม ไม่แพงดิ เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้อง อย่าเพิ่งตัดสินใจสิไอ้น้อง
นำเหนอ ไส้กรอกอีสานสด ทำไมถึงเป็นไส้กรอกอีสานสด อะไรอะ

เฮ้ย ของพี่ถูกกว่านี่แหนมซี่โครงหมูของพี่
นี่กูนึกว่าจำอะไรไม่ได้เล่นเยอะกว่าเก่าอีก
เราจะอะไรเอาอะไรมาทับตังเปียกมันดี
นึกไม่ได้

นี่ครับ แหนมซี่โครงหมูครับแหนมซี่โครงหมูของพี่ ครับ

บอกได้เลยว่าน้องเอาไปกินนะกับแฟนนะ
บอกได้เลยว่าจะไม่เมาและอร่อยมากของสอขอนแก่น

ใช้เงิน อันนี้ถูกสุด ของน้าดีกว่าของน้าถูก
อันนี้ถูกสุดแล้ว อันนี้ ถูกสุด โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย

เดี๋ยวสรุป

แบบไหนราคาถูกที่

ค่ะ ครับผม

อยู่ดีๆใกล้นครแล้วเขินเขินอะไร หมูยอ บ้าเขินหมูยอ หมูยอ

กรอกเฮ้ย ไส้กรอก ไส้กรอก

ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมครับคุณผู้ชมครับผลิตภัณฑ์อาหาร
ที่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้านนะฮะ
มีกลิ่นและรสชาติแปลกใหม่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น
ทอดร้อนๆโอ้โหแหนมแล้วกินกับขิงนะ
โอ้โหพริกสดหอมแดงถั่ว

ด้วย เนี่ยถูกจริงๆอะ โอ้ ของพี่ดีกว่า สอขอนแก่นครับผม ไม่จ่ายเงินสดลูกค้า
ไส้กรอกอีสานสดนี่บรรจุสองร้อยแปดสิบกรัม
กรัมนะ ปิ้งให้สุกหรือทอดให้กรอบนี่
แล้วแนบกับผักสดกะหล่ำปีต้นหอมอร่อยสุดๆนะ คุณน่ารักมาก อ๋อ
ทอดให้กรอบเหมือนหน้าระเบิดนี่เลยใช่ไหม

แบบร้ายๆอะขอโทษมันอดใจไม่ไหวจริงๆเอ้าแล้วหมูยอด้านนู้นล่ะคะนคร

ทำไมเป็นคนขี้ขโมยแบบนี้ ดูสิพี่บอล เผลอแป๊บเดียวอะเอาแหนมซี่โครงหมูไปคาบเฉยเลยอะ อะไรกัน อะไรหนู

ขอโทษค่ะค่ะ ขโมยไป ฟันเขา เออ นี่หมูยอสอขอนแก่น อร่อยมาก
ยำก็อร่อย ทอดก็อร่อย กินสดๆก็อร่อย แต่ที่สำคัญถูกที่สุด
ของพี่เนี่ยถูกกว่า สองร้อยแปดสิบ กรัมก็จริง แต่ว่าบรรจุเนี่ยนะ ไม่ได้แต่เราเน้นราคาถูก
ของผมอัดแน่นด้วยปริมาณครับแต่ราคาถูกถูกครับผม

ซะแล้วทิ้งของไว้ที่นี่ค่ะ น้องเป็นสาวขอนแก่นแล้วว่าเปิดประตู ต่างสไตล์ต่างรสชาติแต่ทั้งสามแบบล้วน
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากจากสอขอนแก่นค่ะ

อันนี้ยากอันนี้ยากคุณคะแหนมซี่โครงหมู ไส้กรอกหรือว่าหมูยอ เป็นของที่ ใกล้ตัว เรา
คุณคิดว่าอะไรถูกที่สุด
เอาอย่างนี้ อย่างแรกหนูขอวิเคราะห์จากการที่หนูเป็นสายปาร์ตี้แบบชอบไปร้านลงร้านเหล้าอ่า
แล้วทั้งสามอย่างเนี่ยเป็นกับแกล้มสำหรับคนเมาที่ดีมากพี่เป๊ก ค่ะ
ทีนี้ที่เราสั่งมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว
อย่างแรกที่มักจะมีราคาสูงและปริมาณน้อยมาตลอด

มักจะเป็นตัวแหนม ซี่โครง หมู แหนมซี่โครงใช่

ร้อย แปดสิบ กรัม คาจะค่อน ข้างสูงใช่ ใช่มันเยอะ นะ

อันนี้คือ ปริมาณน้อยสุด น้อยสุด

นี่ไม่ใช่อันนี้คือใหญ่ของจริงเลย

คุณฟาโลและคุณเล็กดาวิกา
คำถามข้อที่สองค่ะมูลค่า สี่พัน บาท
คุณว่าผลิตภัณฑ์ของสอขอนแก่น
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดกันคะ

งั้นพี่เป๊กขอเฉลยอันที่หนึ่งค่ะ
อันที่หนึ่งคือแหนมซี่โครงหมูหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม
จากสขอนแก่นราคาอยู่ที่

และหมูยอจากสอขอนแก่นค่ะ สามร้อยยี่สิบกรัม ราคา

เก้าสิบก็อะเก้าสิบก็ดี และ ไส้กรอกอีสานสองร้อยแปดสิบกรัมค่ะต้องถูกกว่าเก้าสิบเอ็ดบาทค่ะ

หกสิบกว่าบาทหกสิบกว่าบาท ถูกกว่า ถูกกว่า

จะทำให้เล็กกับฟาโรได้ไปต่อหรือเปล่า